อีกปรากฏการณ์หนึ่งนะครับที่มีการพูดถึงกันเยอะก็คือเรื่องของบุญบรมีของพระครูบาบุญชุ่ม
ท่านก็ไปที่ถ้ำหลวงตั้งแต่ตอนที่ยังหาไม่เจอหาเจอแล้วก็ยังออกไม่ได้
ท่านก็ไปอีกนะครับทำพิธีจนกระทั่งออกมาอย่างปลอดภัยทุกคนเหมือนที่ท่านบอกเลยนะ
ว่าเดี๋ยวก็ได้ออกมาปลอดภัยหมด ทีนี้ผู้ที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาทีนี้ก็โอ้โห
ยิ่งต้องการอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระครูบาบุญชุ่มในการเอามาติดตัวไว้
มีผู้ที่เล่าให้ ฟังนะครับวันนี้นะครับอย่างท่านนี้ครับ หลวงพ่อท่านนี้ก็คื Sawa. Asante,
พระมหาภัยทูลวชิระยาโนจ้าวาดวัดท่าต้นงิ้วจังหวัดลำพูน
เป็นหลานของพระครูบาบุญชุ่มนะ
พระมหาภัยทูลเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่า
เคยเจอนาทีชีวิตที่รอดตายจากอุบัติเหตุนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของพระครูบาบุญชุ่ม

หลังจากเสร็จงานแล้วก็กราบลาเพื่อจะเดินทางกลับจังหวัดลำพูน
ปรากฏว่าพระครูบาบุญชุ่มท่านก็เอาฝ้ายมาผูกที่ข้อมือทั้งสองข้าง
แล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งกลับเลยพักค้างคืนก่อนไหม

แต่ว่าพระมหาภัยทูลท่านก็บอกว่าไม่เอาท่านจะกลับแล้วขอเดินทางกลับเลยก็แล้วกัน
แล้วก็แกะฝ้ายที่ข้อมือซ้ายออกไปผูกให้กับหลาน แล้วก็นั่งรถเดินทางกลับ
พอไปถึงเขตอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
พระมหาภัยทูลบอกว่าก็เผลอหลับไปนะฮะ
จู่คนขับก็หลับในขับรถไปชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรง
พระมหาภัยทูลท่านก็กระเด็นออกจากตัวรถไปเลยนะ
บาดเจ็บแขนซ้ายหักแต่ว่าคนอื่นปลอดภัย
พระมหาภัยทูลท่านเชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้อย่างปฏิหาร
แค่บาดเจ็บเนี่ยก็เพราะบุญบรมีของครูบาบุญชุ่มที่คุ้มครอง
ถ้าไม่แกะฝ้ายที่ข้อมือซ้ายออกไปเนี่ยอาจจะไม่เป็นอันตรายก็ได้
คือแกะข้อมือซ้ายแล้วก็ขาซ้ายหัก ข้างเดียวกันที่แบบแกะข้อมือออกไปอะ ใช่ แต่ว่าครูบาบุญชุ่มท่านผูกไว้ให้ทั้งสองข้าง ข้างซ้ายที่แกะออกอะ ขาซ้ายหัก
อ๋อถ้าไม่แกะออกอาจจะไม่หักเขาได้
ประสบอุบัติเหตุ หัก
แต่ด้านขวาเนี่ยไม่ไม่เป็นไร
ถ้าว่าตอนนั้นท่านให้พักอยู่ที่ เมืองพง
พระธาตุดอนเรืองเสียอุบัติเหตุอาจจะไม่เกิด
หรือว่าได้ข้อมือที่ท่านผูกให้เนี่ย
ไม่เอาออกก็อาจจะไม่เป็นไร
แต่ว่าได้เอาออกไปข้างหนึ่งก็เลยเจ็บด้านซ้าย
เอาข้างซ้ายออกก็เจ็บข้างซ้าย
ก็คิดว่าส่วนนี้อาจจะ ท่านคงจะรู้แต่ท่านไม่พูด
ท่านก็เตือนเตือนเตือนว่าให้นอน
อย่าเพิ่งกลับให้นอนท่านเขย่าเขย่าให้นอน
แต่อาตมาก็ไม่นอนนะจะกลับ
อันนี้ก็คงเป็นวิบากกรรมอาตมา
เนี่ยก็ ท่านได้ผูกข้อไม้ข้อมือให้ศีลให้พร
ก็ทำให้รอดมาทั้งที่คนมาดูตำรวจมาดู
จึงนึกว่าไม่รอดสักคน เด็กที่ไปด้วยขับรถ
เครื่องลางของขลังของพระมหาของครูบาบุญชุ่มเนี่ย
ท่านก็มีหลายอย่างแต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ย
หรือว่าเส้นผมของครูบาบุญชุ่มทั้งหมดที่นำมาทำนะครับ
ครูบาบุญชุ่มท่านก็จะอธิษฐานจิตด้วยตัวท่านเอง
ก็มีการมอบให้กับผู้คนเยอะแยะไปหมดนะครับ
หรือว่ามีใครที่ เริ่มสายศรัทธาก็มาเช่าบูชาไปก็เยอะนะครับ
มีอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นหลานนะฮะหลานสาวของพระครูบาบุญชุ่ม
ชื่อว่านางทันชนกพวงทองตอนนี้เป็นผู้จัดการห้างอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่า พระครูบาบุญชุ่มเนี่ย เธอเคยมีประสบการณ์ก็คือ
ตอนนั้นประสบภาวะเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคุณเขียนมาสอน
สลบไปสามวัน แพทย์วินิจฉัยว่าโอกาสรอดเนี่ยโอ้โหน้อยมากนะครับ
โดยมีโอกาสเสียชีวิตถึงร้อยละแปดสิบ ถ้ารอดได้ก็เสี่ยงพิการอันนี้แพทย์บอกนะครับ
คุณทันชนกบอกว่าอยู่มีญาติซึ่งอยู่ในหมู่บ้านแม่คำใต้อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
เดินทางมาหาแล้วเอาของขลังของพระครูบาบุญชุ่มมาให้ เพราะว่าเธอเป็นหลานนะครับ
บอกว่าเนี่ยให้เอามาติดตัวไว้เป็นสายสินให้ผูกที่ข้อมือแล้วเอาพระเครื่องไปคล้องไว้ที่คอนะ
ขณะนั้นญาติคนนี้ก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าเธอป่วยรู้แค่ว่าพระครูบาบุญชุ่มบอกว่าให้เอามาให้
อยู่ที่ชนบุรีนะแต่เชื่อว่าคงจะอย่างรู้ด้วยจิตก็เลยสั่งให้คนเนี่ยเอาของขลังมาให้
ตอนที่เส้นเลือดสมองแตกตอนนั้นเราจำอะไรรู้เรื่องอะไรไม่ได้หรอก
แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มเข้าใจเนาะแต่ว่าก็คิดอยู่อย่างเดียวว่าวันที่เราอยู่ที่โรงพยาบาลอะ
ทำไมมันมีน้าเขาเอาพระมาติดตรงนี้ไว้ให้ แล้วก็มีในส่วนของมือเนี่ยติดไว้ให้ตลอดเวลา
เราออกจากโรงพยาบาลมาแต่เราไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร แล้วก็เลยถามในครอบครัวไง
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเออโดยเฉพาะแม่แม่ของแฟนเนี่ยเขาไปดู ดูดวงมา
ซึ่งแกก็ไม่เคยรู้จักกับครูบาเลยแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ
แกมาบอกแฟนว่า เออเขาบอกว่าครูบาบุญชุ่ม ชื่อครูบาบุญชุ่ม
ช่วยดึงมันจากนรกอะลงมาเขาบอกว่ามันไม่ตายหรอก
น่าจะเป็นวันที่ที่ยังสลบวันที่สองเขาบอกมันไม่ตายหรอก
ครูบาช่วยช่วยช่วยมันยังไงมันก็ไม่ตายหรอก
คุณทันชนกบอกว่าพอผูกสายสินของครูบาบุญชุ่ม
เอาพระเครื่องมาคล้องไว้ที่คอนะ เดือนหนึ่งหาย
เริ่มดีขึ้นเรื่อยนะครับร่างกายก็ฟื้นฟูกลับมาตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เกือบเป็นปกติแล้วเธอกับญาติญาติก็เลยเชื่อว่านี่คือปฏิหารนะฮะ
นี่คือความศักดิ์สิทธิ์บุญบรมีของพระครูบาบุญชุ่มนะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าบุญกุศลที่เคยไปบริจาคเงินสร้างเมน
เอาไว้ที่วัดบ้านแม่คำใต้ที่เชียงรายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งตอนนั้นพระครูบาบุญชุ่มท่านก็มาเป็นประธานในพิธีในตอนนั้นด้วย
ค่ะ ครบถ้วนสำหรับเรื่องราวของทีมหมู